ติดตามภาวะโลกร้องกันต่อคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากหนอน
ที่มีประโยชน์กับเรื่องของการย่อยสลายต่างแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับมีงานวิจัยงานหนึ่งเขาบอกว่าหนอนเนี่ยสามารถ
ที่จะช่วยสลายพลาสติกได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วหนอน
เองก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศอย่างที่เราทราบกันดี
เพราะว่าก็ทำหน้าที่เป็นตัวย่อยสลายเนื้อเยื่ออินซีที่ตายไปแล้ว
แล้วก็นำคาร์บอนน้ำแล้วก็แร่ธาตุกลับมาหมุนเวียนให้กับพืช
แล้วก็สัตว์ที่มีชีวิตสามารถนำกลับไปใช้ได้
ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการศัตรูพืชบอกว่าหนอนเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ไวมากนะครับ
แล้วก็ยังกินเศษอาหารในครัวมูลสัตว์สิ่งของอื่นๆที่มนุษย์ทำปุ๋ยหมักเนี่ยเอามาทำได้ดีด้วย
นอนเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นตัวช่วยเร่งในกระบวนการทำปุ๋ยหมักเท่านั้น
แต่ว่ายังช่วยดึงดูดเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อปุ๋ยหมักอีกด้วยครับ
แน่นอนนะฮะหนอนเป็นตัวอ่อนระยะดักแด้ของแมลงวันอยู่แล้วด้วย
เช่นเดียวกันกับแมลงวันที่เราเห็นตามบ้านทั่วไปนี่แหละครับ

ทั้งสองตัวนี้วางไข่บนวัตถุที่ตายแล้วหรือว่าเน่าเปื่อย
เมื่อหนอนจำนวนมากนะฮะมันกินและย่อยอาหาร
จะทำให้มีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ครับ
แล้วเมื่อความร้อนนั้นมันเกิดขึ้นมันจะเป็นตัวเร่งอัตราในการสลายตัว
ทำให้หนอนเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศนะครับ
จากนี้น้ำลายของหนอนผีเสื้อกลางคืน
ซึ่งเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อที่กินขี้พึ่งที่ใช้ในการสร้างรังพึ่ง
วิจัยพบว่ามันสามารถทำลายพลาสติกประเภททั่วไปได้
อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความก้าวหน้าในการต่อสู้กับเรื่องของ
ลพิษและขยะพลาสติกที่มีอยู่ทั่วโลกได้
แต่เหนือสิ่งอื่นใดช่วยกันลดขยะพลาสติกด้วยนะครับ